แก้มือเรียบร้อยหลังจากพลาดมาหลายงวดฮะ
เดิมทีเราจะเห็นแม่น้ำหนึ่งทูบปู่จุดทูปปู่กับตัวเลขสำคัญ
แต่คราวนี้เนี่ยให้หลับตานึกถึงฤษีเนรขึ้นมาทันทีทันใด
มีอ่างน้ำมนต์แม่น้ำหนึ่งมีอ่างน้ำมนต์
เป็นอุปกรณ์ใหม่ในการให้แนวทาง

เห็งหมานพระอาจารย์เมตตาสาธุ

แม่น้ำหนึ่งพิรดาให้แนวทางเอามาฝากกัน
ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่งวดนี้
คือเท่ากับว่าเดือนธันวาเราเจอสามงวดเลยนะ
ธันวาคมจะได้ลุ้นรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
คุณโรสลินครับต้องขอผู้เชี่ยวชาญแล้วฮะมองไม่ออก
ชาวเน็ตก็มองมองเป็นเลขสามศูนย์ก็มี
ก็มาสองศูนย์ก็ว่ากันไป
บางคนบอกสามเก้าก็ใช่นะ
สุประโชคมองไปเนี่ยไม่ใช่เลยสักอันหนึ่งมองไม่ออกเลย
แสดงว่าคนอย่างนี้บุญมันไม่สมพงษ์กัน นะฮะ
จากทูบปู่นี่ถังน้ำมนต์ก็โผล่ออกมา
ให้แนวทางกับท่านผู้ชมแล้วเช่นกันครับ
เรียกว่าอะไรไม่รู้อะ แนวทาง